ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะเมียหลวงหึงโหดค่ะ
ไปดักรอสามีที่นอกใจหลังจากนั้นนะคะเห็นสามีไปรับกิ๊กสาวมา
ยิงทั้งสองคนเลยนะคะกิ๊กสาวเสียชีวิตนะคะ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนสามีตัวเองเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุไปนั่งดื่มเบียร์ย้อมใจ
อยู่ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
จากกรณีที่นางประพาใจดีอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มม.
ยิงนางทิติชดาตันบุตรอายุสี่สิบสามปีบาดเจ็บสาหัส

ส่วนนายอนุวัฒน์ใจดีอายุห้าสิบเจ็ดปีสามีถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเดียวกันเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ
บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเมื่อวานนี้เองค่ะ
โดยนางประพาผู้ก่อเหตุเป็นภรรยาของนายอนุวัฒน์ผู้บาดเจ็บสาหัส
ก่อนก่อเหตุไปนั่งดื่มเบียร์ย้อมใจที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุ
จากการสอบสวนสาเหตุมาจากความหึงหวง
หลังจากที่นางประภาระแคะระคายว่านายอนุวัฒน์สามีเนี่ยแอบมีกิ๊กแล้วก็เลยมาดักรอแล้วหลายวัน
กระทั่งเมื่อวานนี้เห็นสามีขับรถเก๋งมารับนางถิติชดาเจ้าของร้านเสื้อผ้าดังกล่าว
ซึ่งมีการแอบคบหากันเนี่ยนะคะตรงเข้าไปเลยค่ะไปต่อว่าก่อน
ต่อว่าอย่างรุนแรงแล้วชักอาวุธปืนใส่ยิงใส่ผู้ตายซึ่งเป็นกิ๊กสาวและสามีของตัวเอง
หลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งดื่มเบียร์อยู่ร้านขายของชำใกล้กับจุดเกิดเหตุ
รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ด้วยด้านนางสาวอภิชยาจันตวงศ์ลูกสาวของร้านค้าแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุเคยเห็นมาละเคยเห็นว่ามาซื้อของที่ร้านประมาณสองครั้ง
แล้วมาซื้อของไม่เท่านั้นนะเคยมาปรับทุกข์กับแม่บอกว่าสามีนอกใจตอนนี้กำลังตามอยู่
หลังจากนั้นเอาปืนพกที่ติดตัวมาด้วยโชว์ให้แม่ซึ่งเป็นเจ้าของร้านดู
แต่แม่ก็ใช้มือปัดบอกว่าไม่เอาอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวปืนมาลั่น
รวมทั้งปลอบใจและห้ามด้วยนะบอกว่าอย่าทำเลยพูดกันดี
แต่ไม่เป็นผลค่ะหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองนะคะเกิดเหตุยิงกันขึ้น
ขณะที่เพื่อนสนิทของผู้ตายซึ่งเป็นกิ๊กสาวเนี่ยเล่าว่าช่วงกลางวันวันที่เกิดเหตุเลยนะ
ตนเองเนี่ย มาเที่ยวหาผู้ตายที่ร้านขายเสื้อผ้าโดยผู้ตายเล่าว่ากำลังเครียด
เพราะชายที่มาติดพันธุ์คือนายอนุวัฒน์เนี่ยพยายามติดต่อมาตลอดไม่ยอมเลิกราเลย
ทั้งทั้งที่ผู้ตายบอกเลิกไปแล้วหลายครั้งและในช่วงเย็นวันเกิดเหตุ
ผู้ตายโทรศัพท์มาหาเพื่อนคนนี้เหมือนจะมีลางสังหรณ์
และบอกว่านายอนุวัฒน์จะเข้ามารับไปทำธุระข้างนอกด้วยกัน
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดนะคะฟังเสียงเพื่อนผู้เสียชีวิตค่ะ
ไม่ได้จะบอกว่า เลิกแล้วมันอู้ฟังแบบเลิกแล้วเลิกกันแล้วแล้วผู้ชายไม่ยอมเลิก เออผู้ชายไม่ยอมเลิก มันอู้ให้หนูฟังเนี่ยนะหนูก็มาจอดรถเครื่องเนี่ยแล้วลูกน้องหนูก็เห็นหนูดีนะไม่มายิงตอนที่มึงนั่งอยู่นั่น อ๋อ อ๋อ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่นอกจากการตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างแล้วนะคะ
มีการเอาสีสเปรย์มาพ่นจุดที่พบปลอกกระสุนปืนและบนพื้นถนน
ซึ่งเป็นจุดที่มีการยิงกันมีรอยเลือดหลงเหลืออยู่เลยนะคะ
ชาวบ้านเล่าให้กับทีมข่าวเราฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นผู้ก่อเหตุมาดักรอสามีที่จุดนี้แหละ
หลายวันมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายวันที่ก่อเหตุลงมือยิงจริงคือเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมผัวเดียวเมียเดียวดีที่สุด
หนึ่งไม่บาปสองไม่เดือดร้อนใครด้วยนะคะ
ส่วนใครที่บอกว่าเข้ากันไม่ได้ต้องเลิกลากัน

ส่วนใครที่ต้องเลิกลากันด้วยความบอกว่าเข้าไม่ได้เนี่ย

แล้วก็ให้เชื่อเถอะค่ะว่ารักแท้ยังมีอยู่จริง